กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
แล้วก็มีการแชร์ต่อกันเยอะเหมือนกันนะครับ
กรณีของนักดนตรีงานแต่งสุดเซ็งเลย
โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดงานแต่งซะเลิศหรู

แต่ปรากฏว่าพองานแต่งเสร็จสิ้นเรียบร้อย
นักร้องนักดนตรีเขาก็ต้องทวงค่าใช้จ่ายใช่ไหม

ปรากฏว่าโดนเบี้ยวโดนเบี้ยวโดนผลัดโดนผ่อนนะฮะ
แถมโดนไล่บอกว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาสิ
เอ้าเขาเลยโมโหนะนี่
เขาก็เลยเอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวได้รู้กัน
ว่าโลกโซเชียลจะร้อนแรงขนาดไหนนะครับ
ซึ่งโพสต์ข้อความผมมาอ่านโดยย่อแล้วกัน

บอกว่าแฮชแท็กแบบนี้ต้องประจาน
แล้วก็ใส่อีโมจิเป็นรูปสาตานสองตัว

แฮชแท็กนายใส่ชื่อไว้เรียบร้อย คือเจ้าบ่าว
และแฮชแท็กนางสาวใส่ชื่อไว้เรียบร้อยคือเจ้าสาว
ที่สวนแตงสุพรรณวัดการร้อง
โดยทางวงได้ติดต่อเครื่องดนตรีสุวรรณบุญยืน
มีเครื่องเสียงมีเวทีระบบไฟไปในงานพร้อมเลย

ทีมงานก็ได้เข้าพื้นที่เพื่อเตรียมตัวในการแสดงดนตรี

พอจบงานก็มีการทวงถามค่าจ้าง
ทางเจ้าภาพก็บอกให้รอแป๊บนึง
จากนั้นก็โทรมาอ้างเรื่องปัญหาส่วนตัวระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แท็กไม่ขอพูดถึงนะครับ
เพราะแพร่งเรื่องยาวบอกอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นกับวันอาทิตย์นะครับจะจ่ายให้
ทางวงก็ทวงไปอีกนะครับ
แล้วก็บอกว่านี่คือคนจ้างเขาก็เป็นญาติ

ตอนนั้นทางวงก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรผลัดได้
แต่เดี๋ยวเราก็จะทวงถามอีกนะครับ
สรุปรวมเลยนะครับเจ้าภาพไม่ยอมจ่าย
แล้วสรุปท้ายว่าแฮชแท็กอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ดูพูดสิอาเฮียไหมเขาบอกแบบนี้นะครับ
ทีมงานเดินทางไปไกลมีค่าใช้จ่ายมากที่ต้องรับผิดชอบ
แต่ดูสิบอกให้ไปฟ้องเอา

ว่าคุณน่าจะมีความรู้รับผิดชอบชั่วดี
อย่างนี้มันทำให้เสียชื่อหมดนะครับ
และจะรู้ว่าพลังโซเชียลเป็นยังไง
แล้วเขาก็เหมือนทั้งแฮชแท็กหมดเลย
แล้วก็ให้เห็นหน้าตาของครอบครัว
ที่จ้างวงดนตรีนี้ไปร้องเพลงเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับพอเรื่องนี้นะครับ

เจ้าสาวส่งแชทมาหา อ่า อืม
เขาไม่รู้จะเขาจะพูดนู่นพูดนี่ครับพูดมาเรื่อย
จนสุดท้ายเขาว่าเขาให้ผมไปเอาเรื่องกับฝ่ายชาย
เพราะเขาไม่รู้เรื่องครับเขาให้ผมไปเอาเรื่องกับฝ่ายชาย
ซึ่งเขาปฏิเสธการชำระครับ ครับอืมทางเจ้าสาวใช่ไหม
ไปเสกการสละซึ่งก็ให้ไปรับอากับเจ้าบ่าว
แล้วตอนนี้ติดต่อทั้งสองคนได้ไหมครับตอนนี้ อ่าตอนนี้บล็อกผมแล้วครับ
บล็อกแล้วใช่ไหม เจ้าสาวบล็อกผมแล้วส่วนเจ้าบ่าวผมไม่สามารถติดต่อได้
แล้วมีแนวโน้มจะทำไงดำเนินการต่อ ก็ถ้าวันนี้วันสุดท้าย
ก็คือวันนี้วันที่สิบสี่วันสุดท้ายถ้าไม่ถ้าไม่ติดต่อผมกลับมา
ผมแจ้งความครับผมแจ้งความไม่ว่าผมตัวผมมีงานทุกวัน
แต่ผมก็ต้องสละหนึ่งวันนะครับหลังจากวันนี้คือพรุ่งนี้
ผมก็ต้องไปแจ้งความที่สวนแตงอำเภอสวนแตงนะครับต้องไปแจ้งที่นั่น
แล้วก็คงจะเป็นคดีแพ่งจริงผมต้องการแค่เงินผมคืน

คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เลยร้อนถึงวัดการร้องด้วยนะ
สวนแตงสุพรรณวัดการร้องซึ่งเป็นสารที่จัดงาน
เมื่อวานนี้เลขานุการเจ้าคณะตำบลสวนแตงนะครับ
ประหลัดเขตขันอิสโร
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเหมือนกันนะครับบอกว่า
จากชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ต้องการที่จะจัดงานแต่งงานขึ้น
จึงได้เข้ามาขอใช้สถานที่ของวัดคือสวนแตงสุพรรณตรงนี้

เนื่องจากที่บ้านมีพื้นที่ไม่เพียงพอ
ที่จะรองรับผู้ร่วมงานได้นะครับ

เมื่อทราบข่าวว่าอ้าวเกิดการเบี้ยวเงิน

แล้วก็ทางวงดนตรีเขาก็พูดถึงวัดด้วยไงคุณ
สถานที่จัดงานด้วยในโลกโซเชียลนะครับ

ทางเจ้าอาวาสวัดการร้อง
ก็ได้สอบถามไปยังญาติโยมฝั่งเจ้าสาวที่รู้จักกัน
ก็ทราบว่าฝ่ายเจ้าบ่าวไม่ได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายจ้างวงดนตรีส่วนที่เหลือ
หลังฝ่ายเจ้าสาวจ่ายไปส่วนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้คือแบ่งกันแหละแชร์กันครึ่งหนึ่งนะครับ

ฟังเสียงเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังครับ ที่รู้มาก็คือว่า เอ่อ ดนตรีเนี่ย คือเจ้าบ่าวเป็นคนห้ามาจาก จากทางลพบุรีเราเองเราก็เพิ่งจะมา

แล้วก็แต่ว่าพอพอมันมีมีงานขึ้นมาแล้วเนี่ย
พอผลปรากฏว่าดนตรีจะเล่นเล่นดนตรีไปแล้วแล้วก็จะ

ก็คือเหมือนว่าคือเจ้าบ่าวเป็นคนห้ามมา
เจ้าบ่าวจะเป็นคนรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผลปรากฏว่าเจ้าบ่าวก็หายไปเลย
หลังจากแต่งก็เจ้าบ่าวก็หายไปเลย
น่าจะไปตั้งแต่คืนวันที่มีที่ที่ทานเลี้ยง

เห็นว่าทางฝ่ายเจ้าสาวได้มีการติดต่อกับทางวงดนตรีเรียบร้อยแล้ว
เสร็จสิ้นหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วนะ
ขณะเดียวกันทางฝั่งของวงดนตรีเอง
ได้มีการลบโพสต์เจ้าปัญหาออกจากเฟซบุ๊คส่วนตัว